คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องการใช้รถใช้ถนนเนี่ยมันมีเรื่องหัวร้อนมาตลอดเลย
ใช่ค่ะจนหลายครั้งมันก็มีข่าวเรื่องของการทะเลาะวิวาส
ไม่พอใจกันมาชกต่อยเอาปืนขู่เตะรถทุบกระจกมีหมดเลยค่ะ
คราวนี้ที่จะเอาคลิปให้คุณผู้ชมดูเนี่ยมันปมมาจากเรื่องของการบีบแตร
แต่บีบแตรเนี่ยไม่ได้กวนหรืออะไรเลยนะบีบแตรเพื่อเตือน
ให้ระมัดระวัง ใช่ คนที่โดนเตือนเนี่ยน่ะเขาคงไม่พอใจอะค่ะ
คราวนี้เอาปืนมาขู่เดี๋ยวดูคลิปค่ะ
คุณผู้ชมภาพมันอาจจะเร็วอาจจะเห็นไม่ชัดเดี๋ยวค่อยไล่เรียง
แต่ฟังสำเนียงแล้วเนี่ยคนใต้ คืออยู่ที่ตลาดเจ๊เหที่อำเภอตากใบ ใช่
จังหวัดนราธิวาสเมื่อกี้เห็นวงกลมแดงไหมคะ
มอเตอร์ไซค์เขาออกมาจากบ้านแล้วก็ไม่ได้ทันดูไง
รถที่ติดกล้องเนี่ยเขาก็บีบแต่ปีนมาอย่างนี้
แล้วเหมือนกับเตือนให้ระวังทีนี้เหตุการณ์เหมือนจะปกติ
แต่มันไม่ปกติตรงนี้ค่ะดูสิมอเตอร์ไซค์เนี่ยขับแซงขวามา
แล้วเห็นในมือเขาไหมคะเขาไม่ได้เอาปืนขึ้นมาขู่นะ
แต่เหมือนกับเอาปืนจี้ลงข้างล่างกับถนน
ทำให้เห็นว่าฉันน่ะพกปืนนะ เออ เออมีปืนเฟ้ย
แล้วก็เร่งเครื่องแซงไปหลังจากนั้นขี่หลบหนีไปค่ะ
โดยคลิปนี้หนังสือพิมพ์ใต้สันติศุกร์เนี่ย
เขามีการโพสต์ผ่านเพจเอาไว้แล้วก็บอกข้อความด้วยนะ
ว่านี่คือลูกชายอดีตข้าราชการบำนาญ
ชักปืนข่มขู่คนขับรถเหตุไม่พอใจถูกบีบแตร่ใส่
ล่าสุดเจ้าหน้าที่รู้ชื่อรู้ที่อยู่แล้ว
ว่าเป็นลูกข้าราชการบำนานขโมยปืนพ่อออกมา

ทางวัยรุ่นคนนี้ก็หลบหนีออกจากบ้านพักไปแล้ว
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการติดตามตัวนะคะ
แต่ว่าทีมข่าวไทยรัฐทีวีในพื้นที่ก็ได้ตรวจสอบเรื่องนี้
ยังไม่ได้มีใครยืนยันว่าวัยรุ่นคนนี้

เป็นลูกของอดีตข้าราชการบำนานหรือไม่อย่างไร
แต่เดี๋ยวรอความคืบหน้าในเรื่องนี้ต่อละกันนะคะ